ไปกันที่จังหวัดนี่กันบ้างดีกว่าค่ะ

บรรยากาศก่อนที่วัดสุวรรณารามอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศค่ะ
นำเอาดอกไม้ทูบเทียนไปไหว้ขอโชคขอลาบ
จากพญาเต่าหรือปู่เต่าจำนวนมากคุณ
โดยเต่าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในกรงที่ชาวบ้านได้สร้างถวายให้วัดค่ะ
พร้อมกับขุดสระน้ำเล็กและทำเป็นหลังคาให้หลบแดด
บางคนค่ะนำโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพแล้วนำไปตีเลข
คือต้องถ่ายภาพแล้วให้เพื่อนช่วยกันวิเคราะห์ซิว่าเป็นเลขอะไร
เราไม่เก็บไว้ดูคนเดียวล่ะคุณ
เขามีการเผื่อแผ่มีน้ำจิตน้ำใจแบบนี้หรือเปล่า

ก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลไปวางจำหน่ายกันถึงที่เลยนะ

สามแผงอุ้ยหลายแผง

นางลำไพรพืชผักหวานชาวบ้านเนี่ย

ได้ไปรับจ้างดำนากับเพื่อนสามคน
และได้ขอพ่อที่เสียชีวิตได้ไม่นานให้มาเข้าฝัน

อยู่ดีก็มีเต่าเดินมาเองที่บ้าน
ก็คิดว่าคงจะเป็นพ่อมาให้โชคให้ลาบ

พี่ชายได้นำเต่าไปไว้ที่วัดของหมู่บ้าน
จากนั้นตัวเองก็ถูกรางวัลสามงวดติดต่อกัน

เป็นไงเหมือนคุณเลยถูกสามงวดติดต่อกันเลยเหรอ
ก็เลยพากันไปขอเลขเด็ดจากเต่าตัวดังกล่าว

มีการจุดทูบ
มีการสร้างกรงให้แบบเฉพาะเลยนะมีที่บังแดดให้ด้วย
แต่จริงเต่าเขาก็ควรจะอยู่ในที่ของเขานะคุณ

เพราะว่าเขาก็มีความเชื่อว่าเต่าเป็นสัตว์ที่แบบศักดิ์สิทธิ์อายุยืน
จะมาให้โชคให้ลาบสำหรับใครที่พบเห็นนะคะ